ทีนี้ไปดูเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยค่ะ
คือเมียเนี่ยร่ำไห้แทบกาดใจเลยนะคะเป็นเหตุการณ์
ผัวเมียคู่หนึ่งทะเลาะกัน แล้วปรากฏว่าฝ่ายผัวค่ะ ถอดเสื้อครับ อืม
ถอดเสื้อเลยนะกะว่าจะไปประชดเมียนั่งอยู่กลางถนนค่ะ
แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางคืนแบบนี้ค่ะ
รถคันแรกที่ผ่านไปเนี่ยเขาถ่ายรูปไว้ได้นะคะแล้วก็ตะโกนบอกว่า
หลบไปเดี๋ยวคันอื่นเขาจะมาชนเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนเอา
ปรากฏว่าไม่ทันสิ้นเสียงคำเตือนค่ะ
รถข้างหลังมาชนอย่างจังเลยนะคะและสุดท้ายเสียชีวิต
ส่วนนี้ค่ะเมียร่ำไห้แทบขาดใจแบบนี้นะคะ
เพื่อนเองก็ต้องไปช่วยกันปลอบใจปลอบประโยชน์แบบนี้ค่ะ

เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนบายพัดเลี่ยงเมืองชนบุรีค่ะ
ช่วงหน้าธนาคารกสิกรไทยขาเข้าเมืองพัทยาเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
พอตำรวจแล้วก็กู้ภัยไปถึงไปตรวจสอบ
พบนายธัญวิทย์ศรีดวงจันทร์อายุ ยี่สิบหก ปี
นอนอยู่กลางถนนสภาพศีรษะแตกยุบเป็นแผลชะกันแขนหัก
แล้วก็ทีมอาสากู้ภัยก็พยายามช่วยกัน
ช่วยกันปั๊มหัวใจตำรวจก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แต่ว่าสุดท้ายนายธัญวิทย์เนี่ยก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ตอนนั้นไม่ชนนะเบรกได้ทัน
แล้วตะโกนบอกนายธัญวิทย์บอกว่าหลบไปเดี๋ยวคันอื่นเข้ามาชนเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน

และสุดท้ายก็ตัวนายธัญวิทย์กระเด็นไปเลยนะคะ
บอกว่าขับรถมาตามทางจู่ก็เห็นอะไรคล้ายมีอยู่บนถนน
แต่เบรกไม่ทันแล้วก็พุ่งชนเขาอย่างจังเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสอบปากคำเมียผู้ตาย
แล้วก็คนขับรถเก่งทั้งสองคันก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มันก็มืดนะฮะพอมาถึงปุ๊บเห็นหน้าปุ๊บชนไปแล้ว